ส่วนเหตุไฟป่าหลายจุดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ
โดยที่รัฐโอกลาโฮมามีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นค่ะ
ขณะที่คนขับรถแทรคเตอร์นะคะพยายามหนีออกมาจากวงล้อมของไฟป่า

ที่ทีมข่าวช่วยชีวิตคนขับรถแทรคเตอร์ในโอกลาโฮมา
ที่กำลังติดอยู่ในวงล้อมของไฟ
ซึ่งเคราะห์ดีนะคะที่ทีมข่าวที่เข้าไปรายงานข่าวในพื้นที่
ไปพบเข้าและรับตัวเข้าออกมาได้ทันท่วงที

ก่อนที่รถแทรคเตอร์ทั้งคันจะถูกไฟคลอกเสียหายทั้งหมดค่ะ
ส่วนสถานการณ์ไฟป่าในโอกลาโฮมาในสัปดาห์นี้นะคะ
ได้เผาผลาญพื้นที่ไปแล้วหลายพันไร่
สร้างความเสียหายให้แก่อาคารบ้านเรือนประชาชนจำนวนมาก
รวมถึงมีการอบพยพประชาชนหลายร้อยคนออกจากพื้นที่
สำหรับสาเหตุของไฟป่าครั้งนี้เกิดจากกระแสลมแรง
พัดสายไฟจนขาดนะคะและ
ทำให้เกิดประกายไฟอย่างน้อย สี่ จุด รวมทั้งเกิดเพลิงไหม้ตามมา
ไฟนั้นลุกลามต่อเนื่องกันเป็นไฟไหม้ใหญ่
และจนถึงเวลานี้นะคะยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ด้วยค่ะ
ส่วนที่รัฐแคนซัสนะคะซึ่งติดอยู่กับโอกลาโฮมา
ทางตอนเหนือก็มีรายงานไฟป่าหลายจุดเช่นกัน
โดยเพลิงได้เผาผลาญพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่
สร้างความเสียหายให้แก่โรงนาของชาวบ้านและโรงเรียนอีกหนึ่งแห่งค่ะ
ส่วนอุปสรรคสำคัญนะคะก็คือกระแสลมแรงค่ะทำให้ยากต่อการควบคุม
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากทั้งสองรัฐค่ะ
ส่วนที่รัฐอาริโซนามีรายงานไฟป่าเช่นกันนะคะและได้ลุกลามไปยังแคลิฟอร์เนียแล้ว
ทำให้ต้องมีคำสั่งอบพยพจุดจอดรถสองแห่ง
โดยสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแรงค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การควบคุมเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก
ล่าสุดสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วร้อยละห้าเท่านั้น
และยังคงระดมกำลังเจ้าหน้าที่จากสองรัฐเข้าช่วยควบคุมเพลิง
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นไม่พบว่ามีฟ้าผ่าในจุดดังกล่าว
รวมถึงสภาพอากาศในพื้นที่ก็แจ่มใสด้วยนะคะในช่วงเวลาที่เกิดเหตุค่ะ